คุณผู้ชมเรื่องนี้ก็ทีมข่าวของเราไปถึงสำนักเลย
สำนักอาจารย์เปี่ยวที่อายุทยาจำได้ใช่ไหมคะ
ที่เมื่อวานนี้เราเล่าไปเป็นสำนักที่มีการศักยันต์
แล้วก็จะมีคลิปที่ว่าโอ้โหคนที่ไปศักยันต์แล้วเนี่ย
ทำพิธีที่อาจารย์เนี่ยเอามีดมาวางแล้วก็เอาไม้ทุบทุบ
คือแบบมีดไม่เข้าเลยอะหนังเหนียวอะไรแบบนี้
แต่ปรากฏว่าพอทดลองเอาหมูสามชั้นไปแล้วก็เอามีดฟันฟันฟันอย่างนี้
มันก็ขาดอะเนาะอันนี้คือคลิปที่เขาแชร์กันอยู่เห็นไหมคือไม่เข้าเลย
แต่ทีนี้ค่ะเราส่งคุณคารินกระมุดโยธินไป
ครับแล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูนะทีมข่าวของเราขออนุญาตทดลองด้วยนะ
แล้วคารินเป็นคนแบบเอามีดแล้วก็เอาไม้แบบทุบเลยนะ
คารินไปที่สำนักศักยันต์อาจารย์เปียวนะคะ
เพราะกระแสส่วนใหญ่เนี่ยโอ้โหเขาบอกไม่เชื่อ
ไม่เชื่อคลิปเมื่อสักครู่นี้ที่บอกว่าอุ้ยมันหนังเหนียวฟันไม่เข้าคงกระพันอะไรอย่างเงี้ย

เดี๋ยวให้ทีมงานเราเอาภาพสองจอหน่อยจอหนึ่งเป็นคลิป
คลิปที่อาจารย์เปี่ยวเขาเอาเอาไม้ทุบมีดที่เข่าของคน
ตรงน่องใช่ไหมฮะกับอีกภาพหนึ่งจะเป็นหมูสามชั้น
หมูสามชั้นด้วยมีด มีดเล่มเดียวกันเนี่ยนะฮะที่อาจารย์เปียวบอกว่า
แต่คนก็บอกว่า เวลานั่งแล้วหนังมันตึงแบบนี้คุณเขียนมาสอน
แต่ไม่ได้ฟันนะอันนี้เอาไม้ทุบนะค่ะ
ต่อให้มีดคมจะคมมากคมน้อยไม่รู้ มันอาจจะไม่เข้าก็ได้
ใช่ไหม แต่พอเป็นหมูสามชั้นเนี่ยมีตอนสับหมูสามชั้นไหม นะ
นี่ฮะ อันนี้ทุบนะทุบนะทุบอ่าก็ก็เข้าอยู่นะ
พอทุบใช่ไหมแต่ตอนหมูสามชั้นหนังมันไม่ตึงไง

เดี๋ยวไปมองอย่างนั้น

ก็มันก็เลยเข้าไง
แต่มันจะเป็นไปได้หรือเปล่าว่าถ้าคนนั่งนั่งแบบน่องตึงหนังตึงอะ
แล้วถ้าวางมีดเอาไว้แล้วเอาไม้ทุบยังไงมันก็ไม่เข้า
คือคนจะตั้งข้อสังเกตแบบนั้นเยอะคุณภาคภูมิ
คนจะตั้งข้อสังเกตว่าพอเนื้อมันตึง
แล้วเอามีดไปวางแล้วก็เอาไม้ไปทุบมันไม่เข้าหรอก
เพราะเนื้อมันตึงแล้วมันไม่ใช่เป็นการเฉือน การฟัน ใช่แต่นี่เฉือนเลยนะ

อาจารย์เปี๋วบอกเห็นไหมจะมาหาว่า วิธีมันคนละแบบไง
หาว่ามีดผมไม่คมทื้อได้ยังไงนี่เฉือนหมูสามชั้นนี่เห็นไหม

แต่อาจารย์เปี๋วบอกว่าคุณภาคภูมิไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรนะ
ครับไม่ไม่อยากลองด้วยครับ

นายวัชิรวิทย์โรงคำหรืออาจารย์เปียวค่ะบอกว่าก็ไม่ได้บังคับให้เชื่อ
ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณและความเชื่อส่วนบุคคล ครับ
แต่วิชาที่เรียนมาเนี่ยเรียนมายี่สิบกว่าปี
มีสายธรรมอยู่สี่สายครับ
สายวิชาต่างๆเป็นวิชาอยู่ยงคงกระพันเมตตามหานิยมคือเขาเชื่อเขาศรัทธาอยู่แล้ว
แล้วก็ย้ำกับคนที่มาศักยันต์ทำเสือสมิงย้ำตลอดเลยว่า
ต้องยึดหลักปฏิบัติสามข้อครับ
ห้ามลบหลู่บีดามันดาครูบาอาจารย์ อืม
ห้ามผิดเมียคนอื่น ห้ามกินของต้องห้ามสิบอย่าง ครับ
ของต้องห้ามที่ห้ามกินคืออะไร อ่า
สุนัขงูมนุษย์สิงโตช้างม้าเสือโครงเสือดาวเสือเหลืองหมี อุ้ย
ห้ามกิน คือถ้าดูแล้วถ้าจะหากัน ตามภาษาคนทั่วไปเนี่ย
ถ้างูนี่ยังมีโอกาสใช่ไหมบางคนเขาก็ไปเจองงเจองู
แต่ปัจจุบันนี้ขอย้ำแค่งูกับสุนัข อ่า
อาจารย์ก็พูดเหมือนคุณภาคภูมิว่าสัตว์อื่นมันก็คงไม่มีอะไรมาให้กิน
ตอนนี้ก็เลยย้ำว่าเนื้องูเนื้อสุนัขที่พอหาได้เนี่ยอย่าไปกิน
แล้วก็จะต้องมีความเชื่อความศรัทธา
ต้องปฏิบัติสวดมนต์นะพุทธคุณของเราเนี้ยถึงจะบังเกิดผล
แต่อาจารย์เปียวก็ย้ำอีกทีว่าทั้งหมดก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของแต่ละบุคคลค่ะ
ผมเนี่ยผมไม่ได้โกหกนะครับนะแล้วผมก็ไม่อยากไปมีเรื่องอะไรกับใคร
แล้วก็ไม่ได้อยากจะเป็นข่าว ผมก็ทำให้เฉพาะคนที่ เชื่อ ศรัทธาความสายผมแค่นั้น
คนไม่เชื่อไม่ศรัทธาก็ไม่ว่ากันก็ออกก็เห็นออกเป็นข่าว
ก็มีหลายคอมเมนต์นะครับที่พูดว่าอย่างนั้นอย่างนี้ไม่เชื่ออย่างนี้ทำอย่างนั้นอย่างนี้สิ
ชุบมนต์ด้วยปืนสิก็ทำได้อยู่ครับแต่ทำแบบนั้นมันก็ผิดกฎหมาย
ผมทำอย่างนี้ช่วยคนมา ยี่สิบ ปีแล้ว คนถูกของ หรือคนชีวิตไม่ดีผมก็ทำให้หายมาก็แทบจะทุกคนนะครับ

คารินทีมข่าวของเราก็เลยขอให้อาจารย์เปียวปลุกวิชาชุบมนต์ทำเสือสมิง
เรียกครูบาอาจารย์อีกครั้งหนึ่งในวันนี้ได้ไหม
ก็เนี่ยค่ะก็ทำกับช่างภาพของเราเองนี่แหละ
ว่าเวลาใครมาทำเสร็จเขาจะทดลองใช่ไหม
ใช่ค่ะอาจารย์บอกว่าอย่าเรียกว่าลองของนะ
มันไม่ใช่การลองของนะเป็นพิธีที่เขาทำอยู่แล้ว

นี่ค่ะทีนี้ค่ะก็ช่างภาพของเราแล้วก็คารินเนี่ยนะ
ก็จะขออนุญาตทดลองนะมีดเล่มเดียวกันนะคะ

ใช่มีดเล่มเดียวกันก็จะใช้วิธีการเหมือนเดิม

ใช่คารินบอกเอามือลูบคือคม สังเกตด้วยตาก็ดูคมนะคุณผู้ชม
นี่ค่ะแล้วเงาวับเลย
เนี่ยเดี๋ยวลองดูนะเอากระดาษมารูดผ่านกระดาษขาดนะคะ
กระดาษขาดจริงคารินบอกผมไม่ได้ออกแรงนะตอนเอากระดาษไปรูปอะ
ทีนี้อาจารย์เปียวก็เลยบอกอ้าวมาคารินมาลองกันดู
คารินกับช่างภาพครับจุดทูปก่อนอืม
บอกกล่าวครูบาอาจารย์ว่าการกระทำนี้ไม่ได้เป็นการลบหลู่
ไม่ได้เป็นการลองของไม่ได้เป็นการลองวิชา
คารินกับทีมข่าวของเราช่างภาพอะนะคะก็จุดทูปอยู่พักใหญ่ ครับ
คารินเนี่ยจุดทูปแล้วก็อธิษฐานสวดมนต์อยู่นาน
เพราะคารินต้องเป็นคนลงมือเอามีดฟันขาช่างภาพ
ไม่ใช่เป็นฝ่ายถูกฟันใช่ไหม คารินเป็นคนแบบเอามีดฟัน
อาจารย์เปี๋วก็เอาพานที่ข้างในมีใบไม้ปลุกเสกอะค่ะ
เรียกว่าใบไส้ตัน เหรียญครูบาอาจารย์ เหล็กไหล เทียนขันห้า
ก็นำของทั้งหมดนะคะมาชุบมนต์ยันทำเสือสมิง
ช่างภาพไม่ได้ศักยันต์แต่ให้อาจารย์เรียกครูบามาปกปักคุ้มครอง
เพราะถ้าไม่ได้ศักยันต์ฟันไปมันก็เข้าสิอาจารย์บอกถูกไหม
เพราะว่าที่เขาจะทำพิธีชุบมนต์คือต้องมาศักยันต
ถูกต้องแต่เนี่ยช่างภาพเราไม่ได้ศักยันต์ก็เลยต้องทำพิธีแบบนี้แทน

ท่องบทสวดมนต์อยู่พักใหญ่ค่ะบทปลุกคาถาร้อยแปดปลุกเสือปลุกหนุมานปลุกพระนารายณ์อัญเชิญครูบาอาจารย์หลวงปู่วิไลหลวงปู่คำดีคือหลายเกจิอาจารย์ที่มรณภาพไปแล้วมาปกปักคุ้มครองทีมข่าวของเรา
ทำพิธีปลุกคาถาทั้งหมดเสร็จ ก็นำของศักดิ์สิทธิ์ใส่มือของช่างภาพทั้งสองมือ

แล้วให้ตั้งจิตอธิษฐาน นึกถึงแต่สิ่งดีๆ ช่างภาพก็กำแน่นเลยเพราะว่าช่างภาพกำลังจะโดนคารินเอามีดมาฟันที่ขา

นี่นะคะ ทีนี้ค่ะคารินนี่นี่ นี่ แม่

อาจารย์เป็นคนทำเองอะนิคารินบอกผมขอลองทำดู
นี่คลินก็ดูกล้ากลัวกลัวนะไม่กล้าทำแรงหรือยังไง

คลินเบาไปเดี๋ยวลองดูหน่อยค่ะ
กว่านั้นอีกอืมให้คุณได้เห็น อะไรนะครับ แรงกว่านั้นโอเค มันมันสลับ
เก่งอะไรครับเนี่ยปล่อยวางก็ได้เนี่ยดู
อาจารย์เปี่ยวทุบแรงมากเลย

คลินทุบเบาเหลือเกินคลินคงกลัวไง ใช่ใช่ใช่ใช่
เกิดมีดเข้าขาเพื่อนขึ้นมาเลือดออกทำยังไงใช่ไหม
แต่ก็เนี่ยไม่ได้มีเลือดไหลอะไรนะคะ ซึ่งคุณกรินยืนยันว่า นี่คือ
ไม่มีเทคนิคอะไรหรอกนะครับ เล่ม
ความเชื่อและขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของแต่ละบุคคลนะคะฟัง อาจารย์ค่ะ ครับอืม เขาไม่ได้สักเลยแล้วก็
เชิญคือครูเข้าไปในตัวเฉยๆครับให้ถือวัตถุมงคล เหรียญพ่อแม่
บาอาจารย์ไว้ก็เราก็ทำให้เห็นครับคือเราก็ไม่ได้
โกหกครับถ้าไม่รู้ว่ามีใครจะเชื่อก็ไม่เป็นไร
เชื่อก็ไม่เป็นไรครับแล้วก็อันเชิญครูบาอาจารย์เข้าไปรักษาเขา
ปกปักรักษาเขาครับครับ ของพวกนี้จะคอยรักษาเราเมื่อแต่เราเวลามันคับขันครับ
เวลาเราจะโดนยิงโดนตีโดนฆ่าครับ เราจะไม่ทำอะไรพร่ำเพรื่อครับ กรรมที่
จารย์ให้ทำ จำไว้แล้วก็คิดไว้ว่า ก็เห็นมีดแล้วตอนที่เรามาตอนแรกก็โอ้โห คมแล้วก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรเหมือนกันนะครับ
ตอนนี้ไม่เจ็บแล้วครับก็ปกติ
นี่บอกกำแน่นเลยที่อาจารย์เปียวให้กำไว้สองมือ
แม่แต่มันก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อนะ
เพราะว่าก็อย่างที่เราตั้งข้อสังเกตว่า
เนี่ยการนั่งเข่าตึงอย่างนี้เนี่ยกับผิวหนังที่มันตึงใช่ไหม
แล้ววิธีการเอามีดฟันมันคือคือมันไม่ใช่เฉือนมันไม่ใช่ฟัน
มันเป็นการวางแล้วก็ทุบอะไรแบบนี้ค่ะ
แต่สุดท้ายทั้งหมดทั้งมวลต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่า
ที่ทีมข่าวของเราไปทดลองทำแบบนี้กับอาจารย์เปียวเนี่ยนะคะ
ไม่ใช่ว่าเรากำลังจะพยายามสร้างความเชื่อให้คุณผู้ชม
เพราะความเชื่อขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของแต่ละบุคคล
อย่างที่อาจารย์บอกว่าคนที่เชื่อเขาก็มี
เรื่องของการศักยันต์หนังเหนียวคนที่เชื่อเขาก็มีเยอะ

แต่อาจารย์ก็จะเปิดสำนักศักยันต์ต่อไปเรื่อย

เพราะว่าพิธีชุบมนต์อะไรของอาจารย์เขาเนี่ย

ใช่แล้วเขาก็ย้ำว่าไม่ได้เป็นการลองของ

เพราะหลายท่านพยายามบอกว่าทำไมไม่เฉือนแบบนั้น

ก็เอาเป็นว่าทางพิธีของอาจารย์เปี๋วเขาใช้วิธีแบบนี้